แต่ยังไม่สามารถสรุปสำนวนได้
คือตอนนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยลงงมค้นหากันจนตัวเปื่อยหมดแล้วนะคะ
แล้วล่าสุดปรากฏว่าไปเจอหีบอีกหนึ่งหีบ
แน่นอนคุณผู้ชมมันไม่ใช่หีบเปล่ามันมีน้ำหนัก
เปิดออกมาก็อย่างที่คาดเลยนะคะ
เจอโครงกระดูกมนุษย์หลายชิ้นเจอกระโหลกเจอกระดูกส่วนต่าง

ตำรวจเปิดปฏิบัติการงมหาหลักฐานเพิ่มเติมในบ่อน้ำหลังบ้าน
นายอภิชัยองค์วิสิตหรือว่าไอซ์หีบเหล็ก
ที่เรารู้จักชื่อกันตามข่าวเนี่ยนะคะไอซ์เนี่ยถูกจับไปแล้ว
แต่ปฏิบัติการค้นหามันยังต้องเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าข้อมูลที่ได้รับมาจากพยาน
เขาบอกว่ามันยังมีผู้หญิงหายไปในบ้านไอซ์อีกนะ
ครับและเชื่อว่าน่าจะมีชิ้นส่วนของมนุษย์อยู่ภายในบ่อน้ำนี้อีกนะครับ
ปฏิบัติการวันนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สามแล้วนะ

ถือว่าเป็นการขอหมายสารในการค้นภายในบ่อน้ำเป็นครั้งที่สามแล้วนะฮะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยเขามีการแบ่งพื้นที่ตีตารางกันเลยนะคะ

จากการปฏิบัติงานเบื้องต้นลงไปได้แค่ครึ่งชั่วโมงค่ะ
เจอชิ้นส่วนกระดูกเพิ่มเติมกว่าสิบชิ้น
เจอมีดพระความยาวรวมด้ามเนี่ยสิบนิ้วอีกหนึ่งเล่มนะคะ
อกจากนี้เจอหีบเหล็กอีกหนึ่งใบ
โดยไปเจอที่ริมบ่อน้ำเยื้องกับบริเวณบ่อเดียวกัน

แล้วก็กระดูกมนุษย์ถ่วงน้ำก่อนหน้านี้คือจุดที่สอง

เจ้าหน้าที่บอกว่าโอ้โหเปิดขึ้นมาแทบช็อก
ในนั้นเนี่ยเจอกระโหลกมนุษย์แล้วก็เจอโครงกระดูกอีกจำนวนนึงค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกจิรกฤษจารุณพันธ์
ผู้กำกับการกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี
กองบัญชาการตำรวจนครบานบอกว่า
เจ้าหน้าที่คุณผู้ชมขออนุญาตเนี่ยค่ะ
คือมันถูกถ่วงอยู่นานมันก็มีโครนเปลื้อนนะคะ
แต่ว่าดูจากรูปทรงเนี่ยมันชัดเจนนะคะว่านี่คือหัวกระโหลกของมนุษย์

แล้วก็ชิ้นส่วนกระดูกต่างอยู่ในหีบนั้นนะคะ
โดยมีการชี้แจงบอกว่าเจ้าหน้าที่จะดำเนินการค้นบ่อเพิ่มเติมต่อไป
อย่างที่บอกว่าช่วงเช้าที่เจอเนี่ยเจอโครงกระดูกสิบเจ็ดชิ้น
แล้วก็โครงกระดูกในหีบเหล็กอีกจำนวนนึง
ซึ่งจะมีการประสานกองพิสูจน์หลักฐานและแพทย์นิติเวช
โรงพยาบาลสิริราชมาเก็บตัวอย่างไปตรวจสอบ

เบื้องต้นอนุมานได้ว่านี่น่าจะเป็นศพที่สามแล้วค่ะ
หลังจากที่ศพแรกที่เจอคือน้องกุ๊กกิ๊ก
ที่จำได้จากรอยสักที่แผ่นหลัง
ศพที่สองก็คือโครงกระดูกที่เจอสองร้อยกว่าชิ้น
เบาะน้ำก่อนหน้านี้ที่ต้องรอการพิสูจน์
และนี่คือศพที่สามที่เจอในหีบเหล็กอีกหนึ่งใบ
ใช่นี่เป็นหีบเหล็กล่าสุดที่เจอเลยนะครับ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าภารกิจนี้ยังไม่จบสิ้นนะครับ
นิติวิทยาศาสตร์ก็จะต้องพิสูจน์ต่อไปว่า
เป็นศพของใครบ้างเพศไหนกี่คน
และทางตำรวจก็ต้องทำสำนวนในการแจ้งข้อหาเพิ่มไปเรื่อยอีก
ดังนั้นให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศล่าสุดเลย
ที่บ้านพักของนายไอซ์นะครับที่ซอยเพชรเกษม สี่สิบเจ็ด นะครับบ้านเลขที่ ห้าสิบเก้า
ซึ่งปฏิบัติการในการค้นหาในบ่อน้ำก็ยังคงดำเนินไป
ตำรวจชั้นผู้ใหญ่วันนี้ลงพื้นที่ที่บ้านในไอซ์เยอะเลยนะครับ
ดังนั้นไปติดตามจากทีมข่าวของเรานะครับคุณปียชาติคงถิ่น
รายงานมาจากบ้านพักของนายไอซ์ซอยเพชรเกษม สี่สิบเจ็ด ติดตามได้เลยนะครับ
ตลอดทั้งวันที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยทางน้ำนะครับ
ได้ค้นหาใต้น้ำภายในบ่อน้ำบ้านในไอซ์หีบเหล็กนะครับ
ล่าสุดก็พบชิ้นส่วนกระดูกโครงกระดูกที่อยู่ในหีบเหล็กนะครับ
ซ่อนอยู่ใต้พงหญ้านะครับในน้ำซึ่งเป็นบ่อเดียวกับที่พบศพไปก่อนหน้านี้นะครับ
น่าจะมีอายุประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยทางน้ำกว่าสี่สิบนายได้ดำน้ำค้นหา
วัตถุพยานภายในบ่อน้ำบ้านนายอภิชัยองค์วิสิตอายุ สี่สิบ ปีหรือนายไอซ์หีบเหล็ก
โดยแบ่งเขตเป็นการขึงเชือกทั้งหมด สิบสอง จุด
ดำน้ำค้นหาไล่ไปตามแนวเชือกนะครับ
แต่ละจุดก็จะใช้เจ้าหน้าที่ค้นหาประมาณสี่คน
จนกระทั่งเมื่อเที่ยงที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่ก็พบหีบ
แล้วก็ชิ้นส่วนโครงกระดูกมนุษย์บริเวณขอบบ่อห่างจากจุดที่
พบโครงกระดูกมนุษย์ที่ถูกถ่วงน้ำแล้วก็มีบานประตูเหล็กดัดทับไว้ก่อนหน้านี้นะครับ
ห่างกันประมาณสามร้อยเมตรครับ
จึงนำขึ้นมาตรวจสอบก็พบว่ามีชิ้นส่วนหัวกระโหลกมนุษย์
แล้วก็โครงกระดูกส่วนอื่นรวมยี่สิบเจ็ดชิ้นนะครับ
แต่ว่ากระดูกส่วนแขนนี้หายไปหนึ่งข้างนะครับ
พร้อมทั้งมีหีบเหล็กดัมเบลแล้วก็โซ่ที่ล็อกกุญแจเอาไว้ครับ
เจ้าหน้าที่ที่ไปบอกที่บอกกับเรานะครับว่าจุดที่ดำน้ำแล้วก็ไปพบเหล็กที่อยู่
หีบเหล็กที่อยู่ใต้น้ำครั้งนี้นะครับลักษณะก็คือจะคว่ำไว้นะครับ
แล้วก็มี ต้นกกเนี่ยขึ้นมานะครับ ก็คาดว่าน่าจะ ถูกนำมาถ่วงน้ำหลายปีแล้วนะครับ
ขณะที่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็พบชิ้นส่วนโครงกระดูกนะครับ
บริเวณบ่อน้ำจำนวนสิบเจ็ดชิ้นนะครับแต่ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นของมนุษย์หรือว่าสัตว์นะครับ
จะต้องส่งให้ทางนิติเวชโรงพยาบาลศิริราชตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนนะครับ
ด้านพลตำรวจโท ภัคพงศ์พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็เปิดเผยว่าการค้นหาใต้น้ำครั้งนี้นะครับเป็นการขยายผลเพิ่มเติมจากการสอบพยานกว่าสิบปาก
รวมแล้วตอนนี้นะครับมีทั้งหมดสามศพ

ก็คือให้การภาคเศษรับบางส่วนไม่รับบางส่วน
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้งข้อเก่าหาไปแล้ว
ข้อหานะครับแล้วก็จะมีการขยายผลเพิ่มเติม
ล่าสุดตอนนี้เจ้าหน้าที่เองก็ยังคงค้นหาเพิ่มเติม

ก็ได้เอารถแบ็คโฮลนะครับมาขุดลอก
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่นักประดาน้ำลงไปค้นหานะครับ
ซึ่งทางตำรวจเองก็บอกว่าจะมีการขยายผลต่อไปเรื่อย
นะครับเนื่องจากว่ายังมีพยานนะครับที่ยังไม่ได้เรียกมาสอบสวน
ซึ่งก็เป็นคนใกล้ชิดกับนายไอซ์นะครับ
รวมถึงคนสวนที่เคยทำงานกับในไอซ์ก่อนหน้านี้
นะครับ นี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดนะครับที่บ้านของนายไอซ์หีบเหล็กครับ
ปิยชาติคงถิ่นรายงานจากซอยเพชรเกษม สี่สิบเจ็ด

วันนี้มีตำรวจผู้ใหญ่ทั้งพลตำรวจโทปิยะอุทาโยน

พลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตรา
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานนะครับ

จะแจ้งข้อหาในไอซ์สี่กลุ่มข้อหา

ต้องทำสำนวนแจ้งข้อหาเพิ่มถ้าพบศพเพิ่ม

พิจารณาในการแจ้งข้อหาข่มขืนด้วย
เพราะมีผู้ให้ข้อมูลว่าเคยถูกในไอซ์ข่มขืนด้วยนะครับ
นี่เป็นอีกหนึ่งคดีใหญ่ที่ติดตามกันนะครับ